ไปดูคลิปนี้ที่ดังในโลกออนไลน์เหมือนกัน
คือเป็นแม่ค้าที่เขาขายอาหาร
เขาสุดทนกับมาตรการของรัฐ

ขอความร่วมมือว่าอย่าขาย
ในเวลาที่มันเลยเวลาเคอร์ฟิลล์ไปแล้วอะไรแบบนี้
ปรากฏว่ามันกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่คนเขาวิวากวิจารณ์
ทำให้ระดับนายตำรวจใหญ่เนี่ย
ต้องไปเป็นกาวใจเป็นกาวใจด้วยเจลแอลกอฮอลล้างมือครับ ผมขออนุญาตพี่คือ ทั้งตลาดเขารู้เขารับรู้ว่า
การขอความร่วมมือครั้งนี้มันก็ทำเพื่อส่วนรวม

ทางราชการมีแต่คำพูดว่าขอและขอ
แล้วประชาชนขออะไรมั่งขออะไรได้บ้าง
จากประชาชนขออะไรได้บ้างหยุดฟังพี่พูด
มีแต่การบังคับ มีแต่การประกาศ
แต่มีมาตรการอะไรบ้างที่ช่วยเหลือประชาชน

ไม่มีอะไรเลยสำหรับราชการ

ผู้ว่าอายุทยานะคะถ้าคุณคิดจะสั่งการ
คุณต้องเตรียมแผนรองรับด้วย
มันมีประชาชนอย่างฉันเนี่ยที่ไม่ยอม

ไม่ยอมในความที่ไม่ถูกต้อง
คุณรู้ไหมนี่คือการต่อสู้ของประชาชน

ถ้ามีปืนยิงตายไปแล้วจะบอกให้
อัดอั้นมาก สะดุ้งถึงทำเนียบผมว่า
ขนลุกว่ะใช่สุดผมบอกเลยนะคลิปนี้สุด
สุดในความจริงที่ป้าเขาพูดออกมาจากหัวใจของเขา
ใครที่ยังไม่อดไม่เจ็บญาติไม่ตาย
ผมว่าจะรับรู้ความรู้สึกแบบนี้ยาก
เมื่อวานนี้ทีมข่าวลงไปพื้นที่
ไปพูดคุยกับแม่ค้าในคลิปนะฮะ
คือนางนงนุษย์ก้อนทองอายุสี่สิบเก้าปี
หรือชาวบ้านเรียกป้านุษย์ ป้า นุษย์ตามสั่งค่ะ ป้านุช

ในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

แต่ลูกค้ามาขอซื้ออาหารบอกป้า

ครับป้าบอกสงสารผัดมาม่าขายกล่องเดียว
จากนั้นแต่ตำรวจมาแบบคืออย่างนี้ฮะ

เวลาตำรวจมาแบบเปิดไฟวับวาบ

เขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องทำกันขนาดนี้

แล้วก็มาถามหาเจ้าของร้านเนี่ย
แบบไม่พอใจเพราะว่าบอกคำสั่งที่อายุทยาเนี่ย
มันเป็นการขอความร่วมมือนะฮะ

ครู่แล้วอยู่ด้วยเอาฟังอีกทีฮะ คือตำรวจเขามายังไง คือเขาเขามาจอด
คือลงมันมาพึบเลยแล้วแล้วเขาก็เข้ามาถามหาว่าเจ้าของร้านอยู่ไหน เจ้าของ

ความรู้สึกมันไม่ใช่การขอความร่วมมือแบบ

คะมันมันน่าเกลียดอะถ้าการ
ขอความร่วมมือน่ะคือเออเดินเข้า

คือพี่เบิร์ดนิดหนึ่งคือเปิดไซเลนเปิดแสงวาบเนี่ยเอา
มองอีกมุมมันเหมือนการประจานเขานะ
รู้สึกได้ รู้สึกได้แบบนั้นเลย ใช่
โอ้โห ที่ผมรู้สึกอย่างนะ
คือพี่เขากำลังสอนพฤติกรรมบริการให้กับ เจ้าหน้าที่
โอ้โห เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ชาวเน็ตเท่านั้นที่โดนใจนะฮะ
คำพูดของป้านุษย์พี่ตั๊กสิริพรอยู่ยอดก็มานะฮะ

โพสต์รูปป้านุษย์นี่ในไอจีแล้วก็มีแคปชั่นข้อความบอกว่า
มันมีประชาชนอย่างฉันเนี่ยที่ไม่ยอมไม่ยอมในอำนาจรัฐ
ไม่ยอมในความที่ไม่ถูกต้องคุณรู้ไหมนี่คือการต่อสู้ของประชาชน

ที่ป้าแกถอดคำพูดป้ามาแล้วก็เขียนบอกว่า
ป้าได้พูดแทนใจประชาชนทุกคนหมดแล้วค่ะกราบป้า
คุณค่าที่ป้าพูดอะไรแบบนี้

ต้องลงพื้นที่ไปพูดคุยทำความเข้าใจกับป้านุษย
แต่ตอนที่ท่านลองไปไปเจอไม่เจอป้านุษ

ไปเจอพี่สาวคนที่สัมภาษณ์เมื่อกี้นะฮะ
ซึ่งท่านรองผู้การก็พูดคุยแล้วก็ชี้แจงมาตรการของรัฐนะครับ
ซึ่งพี่สาวป้านุษย์ก็บอกว่าก็ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายหน่อยสินะ
ให้มากขึ้นกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะทำตามนโยบายรัฐแหละนะครับ
แล้วก็ตำรวจก็เลยมอบเจลล้างมือเป็นกาวใจ

เจล ล้างมือ แอลกอฮอล์กับหน้ากากอนามัยเจ ลล้างมือเป็นกาว ใจ

ก็บรรยากาศเขาบอกว่าคือ ก็ไปขนาดนี้มันก็ต้องชื่นมื้นแหละนะครับ
บรรยากาศเขาบอกชื่นมื้นชื่นมื้นครับ

มนุษย์ที่เป็นชาวบ้านอย่างเรามากที่สุดก็คือลดเงินเดือน
ให้เงินเดือนราชการเนี่ยไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วผมว่าวันวินาทีนี้ข้าราชการท่านจะเข้าใจทันที
ว่าทำไมเราต้องแอบขายข้าวขายของทำไมต้องแอบเปิดลงเปิดร้าน